ดูอีกชายคนนึงหน่อยค่ะเป็นผู้ชายวัยสามสิบห้าปี
เขามาจากแม่สวยนะคะขี่รถจากเชียงใหม่มากรุงเทพจะมาหางานทำ
ไม่มีงานทำครับก็ตัดสินใจขี่ไปจนถึงสระบุรี
ก็จะไปหางานทำอีกอืมไม่มีงานทำอีกอ่า
รู้สึกเหมือนแบบโอ้โหชีวิตโชคชะตามันโหดร้ายเหลือเกิน
เขาบอกไม่มีใครรักไม่มีใครสนใจ
เบื้องบนก็ยังโอ้โหไม่ให้อนาคตดีกับเขาเลย
คือจังหวะไปถูกตำรวจจับเรื่องไม่มีใบขับขี่อะไรพวกนี้ด้วย
ใช่คือเหมือนแบบโหเคราะห์ซ้ำกรรมซัดไปหมดจนบอกว่าไม่เอาแล้ว
ในเมื่อชีวิตมันยากนักเอาอย่างนี้ละกัน
ว่าตายดีกว่า ให้รถไฟทับใช่ ไม่อยากอยู่ละ

ไม่มีเงินด้วยไม่มีงานอีกหลายอย่างมาก

เหตุการณ์นี้ก่อนว่าตกลงแล้วเนี่ย

เครียดเรื่องอะไรอะ เครียดเรื่องอะไร ไม่มีใครรักผมครับ ได้ เหรอ

พี่น้องไม่ไม่ไม่เจอนานแล้ว

แล้วไม่ได้ทำงานใช่ไหม

ผมก็เลยเครียดเลย

แล้วค่อยคุยไปคุยตรงรางคงไม่ไหวนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่ทุ่ม
ที่สถานีรถไฟสระบุรีที่ตะบนปากเพลียวค่ะ

อายุสามสิบห้าปีเป็นชาวอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย
พลเมืองดีที่ช่วยหามนายชาญชัยขึ้นมา
ชื่อชาญชัยเหมือนกัน ใช่ค่ะชื่อชาญชัยเครือวัน อ๋อเลยฮะ
พอดีเขาบังเอิญไปอยู่ที่สถานีรถไฟนั้นกับเพื่อนอีกสามคน
ไปเจอนายชาญชัยคนนี้ที่ชื่อเหมือนกับเขาเนี่ย
นอนอยู่กลางรางรถไฟลองฟังชาญชัย
ที่ไปช่วยชาญชัยขึ้นมาจากรางรถไฟหน่อย ครับ
กันรู้เรื่องบอกให้ลงเขาก็ไม่ลง บอกไม่เมาครับแค่ไม่เหมือนเดิม ผมก็เลยช่วยกันลากเขาลงมาครับ ใช่ ก็ตอนแรกเขาเขาก็นอนเนี่ยแหละเขานอนอย่างเงี้ยนอนอย่างเงี้ยเท่าหน้าเนี้ยเอาหัวพาดฝั่งนู้น ขาฝั่งนี้ใช่พร้อมที่ มานอนนี่เลย เราดูว่า เขาน่าจะพร้อมอะ

แต่เรียกเท่าไหร่คือพยายามเรียกแล้วพยายามบอกแล้ว
พี่ลุกขึ้นมารถไฟมันจะมาแล้วมันอันตราย

จนสุดท้ายนายชาญชัยเมื่อสักครู่นี้กับเพื่อนเลยตัดสินใจต้องเอาตัวเองลงมาที่รางรถไฟ
แล้วลากตัวชาญชัยคนนี้ขึ้นมา
เห็นไหมฮะเมื่อสักครู่นี้มีมีแสงไฟของรถไฟจะมาจะมา มีภาพอยู่ภาพหนึ่งอะเห็นไหม ใช่ ใช่
คืออย่างที่บอกถ้าไม่ลงไปลากขึ้นมาเองเนี่ยตายแน่
พอหามขึ้นมาก็มานอนที่สาราพักผู้โดยสารแล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่ค่ะ
นี่นี่เห็นไหม เออนี่ไงแสงไฟจากรถไฟเห็นไหม ต้องมาช่วยกันขึ้นไปอะ
ไม่งั้นก็คือคือเห็นเลยว่าจุดจบเป็นยังไงนะคะ
ตำรวจสพเมืองสระบุรีพอได้รับการประสานก็พามาสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
เอาข้าวให้กินเอาน้ำให้ดื่มก็ถามผู้ชายคนนี้นะคะว่าอ่าไหนเล่าซิ
มันเป็นยังไงชีวิตมันหนักหนาสาหัสแค่ไหนระบายมา
เขาบอกก่อนหน้านี้เขาเคยทำงานล้างรถอยู่ที่เชียงใหม่
แต่มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานก็เลยต้องออกตัดสินใจมาหางานทำอยู่ที่กรุงเทพ
ก็ไม่มีงานทำก็ตัดสินใจขี่รถต่อมาสระบุรีอยู่มาได้สองสามวันแล้ว
อาศัยนอนตามป้ายรถโดยสาร ปรากฏเมื่อวานเคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงๆ
ตำรวจจับเพราะเขาไม่มีทั้งใบขับขี่แล้วก็ไม่สวมหมวกกันน็อก
โดนยึดรถเขาไม่มีใบขับขี่ไง เออก็ เขาก็ทำตามหน้าที่อะ

เขาก็เลยต้องเดินค่ะเดินเท้านะคะ

สถานีรถไฟสระบุรีที่อยู่ห่างกันแปดร้อยเมตร

พอแล้วไม่สู้มาแล้วชีวิตนี้

ที่มีชาญชัยอีกคนนึงมาช่วยเขาขึ้นมาเนี่ย

แล้วก็รับปากทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งคนที่ช่วยเหลือเขา
บอกว่าผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับ
ทพไปทำอะไร หาเงินทำแล้วได้ไหม อ่าแล้วจากนั้นไปไหนต่อ มาที่ไหน หาทำนะครับ ไม่ได้ ก็กลับขึ้นมาทางนี้ครับ สระบุรีนะครับไม่มีเงินกินข้าวมีอะไรกินซื้อกินอย่างนี้ครับ นั่งในศาลา อืม เชียงราย อ่า แล้วทำ

ทำเลยนะ นะต้องเป็นคนดีนะ

จัดหางานจังหวัดแล้วก็เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพมเข้ามาช่วยเหลือนายชันชัยคนนี้นะคะ
พาส่งขึ้นรถไฟที่สถานีรถไฟลบบุรีให้เดินทางกลับบ้านเกิด
อบเงินให้จำนวนหนึ่งด้วยที่สำคัญไปจ่ายค่าปรับ
เอามอเตอร์ไซค์คืนมาให้ด้วยพาส่งขึ้นรถไฟไปด้วยกันค่ะ
แล้วก็ประสานจัดหางานที่จังหวัดเชียงรายให้แล้ว
เพื่อที่เขาจะได้ประกอบอาชีพสุจริตแล้วก็ทำงานหาเลี้ยงชีพต่อไป
นายชันชัยคนนี้เขาเล่าให้เจ้าหน้าที่ฟังด้วยนะคะว่า
เขาเป็นคนเคยติดคุกเคยมีคดีมาก่อน
ติดคุกคดีฆ่าคนตายแต่ก็พ้นโทษออกมาแล้วหลายปี
พอพ้นโทษออกมาถูกจับอีกแล้วค่ะ

แล้วก็ล่าสุดมานอนขวางให้รถไฟทับแบบนี้ค่ะ
ก็ติดคุกพ้นโทษออกมาก็กลับตัวกลับใจหางานทำอันนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว นะ ใช่ค่ะ
คือดูข่าวนี้แล้วผมก็กังวล
กังวลว่าเดี๋ยวคนที่ไร้ทางออกจริงจะทำแบบนี้ดีกว่า

ไปขอความช่วยเหลือตามตามจุดที่ท่านคิดว่าอยากขอความช่วยเหลือได้เลย
เพราะว่าอาจจะไม่โชคดีเหมือนคุณชาญชัยเขาก็ได้

เกิดไปนอนอยู่รถไฟมาไม่มีใครเห็นช่วยไม่ทันเนี่ยอันนี้เสียชีวิตนะฮะ
นี่ค่ะคือเขามีหน่วยงานเนี่ยศูนย์คนไร้ที่พึ่งจังหวัดต่างๆหรือการจัดหางานจังหวัด
หรือว่าเจ้าหน้าที่พมคือคุณติดต่อหน่วยงานเหล่านี้ได้
เขาจะคอยช่วยเหลือลองดูว่าเขาจะประสานงานหางานอะไรให้คุณทำได้บ้าง ครับ